จับตาเกมการเมืองชนน่านป๋าเสรี
ลาออกพร้อมกันเลยเหรอ อืม

ป๊าบอกป๊าเหนื่อยแล้วป๊ามองไปแล้ว

แม้ว่าจะเห็นชอบให้นายเศรษฐาเป็นนายก

แต่มันขัดลูกหูลูกตาเหลือเกินที่เข้าธรรมเนียบไปวันนั้น

ไม่ใช่ไปจับมือไปไปไป

ขัดหูขัดตาป๊าเหลือเกิน
นะครับป๊าเสรีครับพลตรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ
ประกาศนะครับนะครับ
ท่านเหนื่อย ท่านบอกท่านเหนื่อยทำงานในสภามาสี่ปี อืม
ตลอดจนนะครับได้บรรลุหน้าที่รับผิดชอบ
คือการโหวตนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงของประชาชนแล้ว
ท่านย้ำว่าท่านไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งนะครับ
ในเมื่อเสียงสะท้อนของประชาชนไม่ต้องการ
ให้ท่านไปนั่งอยู่ในสภาเพื่ออะไรท่านถามนะ
ไม่เหมือนคนอื่นที่เคยเป็นถึงระดับ บริหาร

แต่ไม่รู้หน้าที่จนพักแตกเพราะไม่เสียสละ

ส่วนความรู้สึกเมื่อเห็นการตั้งคอลโมเศรษฐาหนึ่งล่ะ
ป๊ามองไงป๊าบอก หลายคนยังไม่มีคุณสมบัติ
วางคนไม่ถูกต้องกับงาน
และอะไรอีกหลายอย่างป๊าลองบอกกับประชาชนหน่อยฮะ
เพราะว่าผมมีหน้าที่สนับสนุนแล้วผมต้องมีหน้าที่อะไร
โหวตด้วย เข้าใจไหม

ไม่ใช่ว่าไม่โหวตเหมือนใครบางคนกูไม่ยอมมาโหวตอะไรเงี้ยนะ
นะครับ เมื่อผมสนับสนุนผมก็ต้องทำให้บรรลุผลคือว่าให้โหวตเสร็จสิ้นไปก่อน
พอโหวตเสร็จสิ้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามผมก็ลาออก
มนตรีกันเนี่ยเหรอ แย่งกันเหมือนหมาแย่งชามข้าวเคยเห็นหมา

ไหม เคยเห็นไหม นี่หมาเนี่ยเวลามีชามข้าวชามเดียวแย่งไปปวงหมดไม่ได้ผิด
หวังหรอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าคุณตั้งใครก็ไม่รู้ นะติดคุกมามั่งอดีตนักโทษมั่ง ดอม คุณผู้ชมนึกไม่ออกว่ะ หมาแย่งชามข้าวเอาชามข้าวมาดิเดี๋ยวเบิร์ตกับดอมจะทำให้ดู เออ นี่แหละครับ ครับ อืมเดี๋ยว เออ เออ ก็ ชามมีอยู่นิดเดียว
ก็ต้องแย่งกัน อ่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
ก็ลาออกจากสอสอบัญชีรายชื่อก็ทำให้บัญชีรายชื่อลำดับที่สอง
นายมังกรยนตระกูลนะครับเลขาธิการพรรคเสรีรวมไทยก็
เลื่อนขึ้นมานะครับซึ่งการลาออกมีผลตั้งแต่หนึ่ง
กันยายนเป็นต้นไปครับนี่คือความเคลื่อนไหวการเมือง
คือหมอชนน่านเนี่ยลาออกจากการเป็นหัวหน้าพัก
แต่แน่นอนเขามีตำแหน่งใหญ่กว่าที่รออยู่แล้ว
ลาออกจากการเป็นสอสอไหมไม่นะคะ
ดูความเคลื่อนไหวนี้กันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
คือหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
เพื่อรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง ครับ
เคยประกาศเอาไว้ไงว่าถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นภารกิจ
การจัดตั้งรัฐบาลประสบความสำเร็จแล้วจะลาออก
แต่ก็ยังเป็นสอสออยู่เหมือนเดิมนะ
หมอชนน่านบอกว่าพอเสร็จสิ้นภารกิจเนี่ย
ส่งรายชื่อว่าที่รัฐมนตรี สิบเจ็ด รายชื่อให้กับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบคุณสมบัติ
ก่อนที่จะนำขึ้นทูลเกล้าเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าจบหน้าที่ของผม
ผมก็เลยขอลาออกจากหัวหน้าพักเพื่อไทยตามที่เคยประกาศไว้
ไอ้ที่มันมีกระแสมาว่าต้องลาออกจากสอสอด้วย
หมอชนนั่นย้ำว่าคงทำตามใจใครไม่ได้
และเคยบอกแค่ว่าจะลาออกเฉพาะตำแหน่งหัวหน้าพัก

ตอนนี้ยังเป็นสอสอยังเป็นสมาชิกเพื่อไทยเหมือนเดิมค่ะ
รู้สึกมุมอื่นหรือไม่
ไม่มีความรู้สึกที่จะเสียใจหรือโกรธเคืองหรือต่างไม่มีครับ
เพราะว่าผมถือเป็นหน้าที่ พยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
เมื่อทุกอย่างมันมีข้อจำกัด
ทุกอย่างมันมีสิ่งที่จำเป็นต้องรับและผูกมัดไว้เนี่ย

ไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็ยังอยู่กับพักเพื่อไทย
แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อความเป็นสถาบันการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อไปครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้ประกาศเอาไว้ครับ
ผมประกาศไว้ว่าจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคครับ
ดีรับใช้พวกเรานะครับมีอะไรเรียนเชิญเต็มที่

นี่แหละคุณผู้ชมคือเมื่อวานพอหลังจากประกาศลาออกแล้วเนี่ยนะคะ
แน่นอนค่ะพอออกจากหัวหน้าพักปั๊บ
มันก็มีผลให้กรรมการบริหารพัก พ้นตำแหน่งไป ด้วย ทิ้งเวลาไว้
ก็เดี๋ยวจะต้องมีกรอบระยะเวลา หกสิบ วันนะคะ
ในการเลือกกรรมการบริหารพักเพื่อไทยชุดใหม่

ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพักแทน
แล้วเมื่อวานนี้นะทางคุณอดีศร
คลิปพูดถึงเรื่องการลาออกนี่แหละ
ก่อนที่หมอชนนั่นจะประกาศด้วย
แล้วก็เห็นบอกว่าอะไรนะมองไว้ว่าคนที่จะมาทำหน้า
เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะว่า จะเป็นคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นคุณนพดลปัทมะหรือยังไงนะคะ ครับ
คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนี่เป็นรองนายกรัฐมนตรีดูแลเศรษฐกิจสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ค่ะ
ส่วนคุณนพดลปัธมะก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
มีบทบาทอะไรคงไม่ต้องบอกกันนะฮะนะครับ
นี่แหละครับสองคนที่คุณอดีศรพูดนะ
แต่สองชื่อที่คุณอดิษรพูดนี่ไม่ได้อยู่ในโผล่ก่อนนี้นะ
โผล่มาเฉยเลยแล้วไหนว่าโผล่เก้าสิบเก้าหรือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

พูดถึงการลาออกจากหัวหน้าพักของคุณหมอชนน่านเนี่ย
มาดูความเห็นจากอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรหน่อย

รองศาสตราจารย์สมชัยที่ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมือง
และการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตก็โพสต์ข้อความไว้
พูดถึงเรื่องนี้ไว้เหมือนกันบอกว่าเป็นบุคคลที่รักษาคำพูด
แต่ ลาออกจากหัวหน้าพรรคไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทำให้ตนนึกถึงนายอภิษฎเวชชาชีวะ
อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่หาเสียงไว้ว่า
จะไม่ร่วมรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อตอนเลือกตั้งปี หกสอง
และต่อมาพักประชาธิปัตย์ก็ลงมติเข้าร่วมรัฐบาล
คุณอภิษฎก็รับผิดชอบด้วยการลาออกจากสสด้วยนะ
และไม่รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆคุณผู้ชมน่าจะจำได้
อาจารย์สมชัยก็วงเล็บไว้ว่าหล่อกว่ากันเยอะ
อย่างไรก็ตามครับสำหรับรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร
ซึ่งเป็นอดีตกรกตก็เข้าสู่แวดวงการเมือง
มาร่วมเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
และลาออกไปในปีถัดมาก็คือปี หกสอง
จนมาเป็นสมาชิกพรรคเสรีรวมไทยในช่วงปี
แล้วก็ลาออกจากพักเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต้องย้อนกลับไปข่าวเมื่อสักครู่หน่อย นะครับ ค่ะ
ที่ป๊าเสรีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
แถลงนะฮะเรื่องของการลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ
ปรากฏว่าลืมเขาหรือยัง

โอ้ย ลืมเขาหรือยัง

ออกมาในแบบที่ป๊าเสรีบอกว่า
ปากเดี๋ยวโดนอีกคดี
เฮ้วันนี้ข่าวดีนะครับ
มีคนลาออกนะ
ขอให้วิญญาณนะไปที่เจ้าวิชอบ

วิญญาณให้ไปพ้นนะ

ไปที่ชอบชอบนะ อย่าให้นิดนึงนะ

เอาละเอาละสักทีละ เออดีดี จุดประทัดป้องปัง
ศาสตร์จีนละมั้งจุดประทัดกันไม่ยั้งเลยนะครับ

ศิระเจนจาคะครับอดีตพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
นะฮะสมาชิกพักพลังประชารัฐนะครับ
คนใช้เฟซบุ๊กนะเอามาคลิปนี้มาโพสต์

จุดประทัดส่งผู้เท่ากันครับ
สสิระเจนจาคะจุดประทัดส่งสสผู้เท่า
ที่ถีบก้าวไกลทิ้งและตอนนี้ลาออกจากสอสอบัญชีรายชื่อ
แฮสแท็กโชคดีนะผู้เท่าโอ้
แต่เมื่อวานก็ลาออกสองคนไงหมอชนนั่นไง

ไม่เท่านี้

ก่อนหน้านั้นไม่นานยังมีคลิปนายศิระฝากปี๊บให้ผู้เฒ่า ที่ถูกเพื่อนถีบตกน้ำแล้วบอกอย่าไปหลักหักหลังเพื่อนอีกเพราะเพื่อนจะไม่ครบสุดท้ายเพื่อนที่ขึ้นเรือด้วยกันเขาก็ถีบลงมา คุณศิระไม่ได้เอ่ยชื่อ ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่มีนักข่าวเอาเรื่องนี้ ช่างถาม ไโอ้โฮ ปถามป๊าเสรีในวันที่ป๊าเสรีลาออก บอกเหนื่อยจากตำแหน่งสสแล้วป๊าเสรีจะตอบว่า ค่ะ
ไงฟังดังครับ ไอ้เนี่ยปากเดี๋ยวมันก็โดนอีกนี่ก็โดนไป
โดนไปโดนอีกคดีแล้วเนี่ย นะ ทนายผมยังไม่ได้เขียนฟ้อง
ส่งไปฟ้องนะ จุดประทัดจุดประทัดแบบนี้จะฟ้องไหม จุดประทัดแบบนี้จะ ไหนนะ
ผมยังไม่เห็นไอ้จุดประทัดมันก็จุดไปเถอะ
นะ ฮะ ที่จะฟ้องนั่นคือเรื่องอะไรคะ เรื่องที่ทนายจะฟ้องเพิ่มเติมคือเรื่องอะไรคะ เรื่องใหม่จำไม่ค่อยได้มันเยอะเลยเนี่ย
บุ้งเบิ้งโดนทั้งนั้น ดอมดูจอทีวีแล้วอ่านปากพี่หน่อย โดนอีกนี่ก็โดนไปโดนไป
เดี๋ยวก็โดนคดีอีก ไอ้อะไรนะไอ้ปากอะไรนะ อ่า ผมยังไม่ได้เขียน
ปากเดี๋ยวก็โดนคดีอีกอ่า ปากหมอ เออนะครับ ปากจะห่อห่อหน่อย อะไร
ครับเออท่านเสรีบอกว่ายังไม่เห็นคลิปนักข่าวเลยเปิดโอ้โห
นักข่าวไป ถามไม่ โอ้โหเปิดให้ป๊าดูอีกเตรียมไปพร้อมมาก เปิด ให้ป๊าดูเหรอ
ท่านเสรียิ้มพูดว่าถูกผมถอดออกจากตำแหน่งแล้ว
ยังไม่รู้เรื่องอีกหรือเจ็บอยู่ในอกแค้นอยู่ในใจตลอดทั้งชีวิตนะ
ฝากไปถามหน่อยนะ เงินดงเงินเดือนจ่ายคืนหรือยัง โอ้โห
แซ่บไม่ไม่แพ้กัน นะฮะส่วนการที่จะเป็น ใช่
คู่ปรับกันนะครับเพราะว่าท่านเสรีนะครับจำได้ไหม
ให้ฟังนิดนึงยื่นนะครับยื่นเรื่องถึงประธานสภา
เพราะว่านายศิราเคยถูกจำคุกมาก่อน
จึงทำให้นายศิระถูกสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ให้สิ้นสมาชิกภาพสสเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพัน
ลืมเขาหรือยังศิระเจนจาคะครับ
มันก็ซีดตรงที่แบบว่าโต้กันไปโต้กันมานี่แหละ
เออแล้วก็เนี่ยนะพอเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับ